ที่เกี่ยวกับการเมืองหลายคนก็คงจับตารอดูหนึ่งในนั้น
ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็มีตัวแทนกลุ่มเรารักประชาธิปไตยเนี่ยนะคะ
ก็บุกมาให้กำลังใจกรกตในการพิจารณาเรื่องนี้ด้วย
นี่เป็นบรรยากาศที่ให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ดูกันหน่อยว่ามีใครบ้างที่เป็นนักเคลื่อนไหว
แล้วก็ได้มาถึงที่กรกตเนี่ย
มีนายสมชายชอบชายเป็นตัวแทนกลุ่ม

หรือว่าไบร์ทชินวัฒน์ไบร์ทนนทบุรีนี่แหละค่ะ
ซึ่งก็เคยเป็นผู้ช่วยหาเสียงพักรวมไทยสร้างชาติ

จะรู้ว่าเขาเคยเคลื่อนไหวทางการเมือง
แต่เนี่ยเดินทางมาเห็นเอกสารเห็นหนังสือนี้ไหมคะ

สนับสนุนการปฏิบัติงานอย่างตรงไปตรงมาของกกต.
โดยเฉพาะเรื่องที่มันเป็นประเด็นทางสังคม
แล้วก็หลายคนจับตามองอยู่เกี่ยวกับการพิจารณาคำร้อง
ตรวจสอบคุณสมบัตินายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพักก้าวไกล
เพราะว่าคำร้องมีผลต่อความสงบสุขแล้วก็ความเรียบร้อยของสังคม
แล้วก็มีผลต่อความศักดิ์สิทธิ์ของกระบวนการทางกฎหมาย
ดังนั้นทางกลุ่มเองต้องการที่จะให้กำลังใจกรกต.
ใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็ความรอบครอบ
เพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าไปต่อได้ตามระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ
ซึ่งคุยกับทางไบร์ทชินวัฒน์เนี่ยก็บอกนะ
บอกว่าผลการพิจารณาคดีหุ้นสื่อของนายพิธาเนี่ย

ยินดีน้อมรับคำตัดสินเป้าหมายของกลุ่มเนี่ยอย่างเดียวเลย
คือจะให้กรกตทำงานแบบรวดเร็ว
แล้วก็ย้ำจุดยืนทางการเมืองด้วย
บอกว่าผมเนี่ยเป็นกลาง

คือคุณไบร์ทเนี่ยเคยร่วมขบวนนะ

ฝั่งที่ต่อต้านพลเอกประยุทธ์

โอ้โหแต่ก่อนเขามีฉายาเลยนะ

แล้วก็ข้ามมามาเป็นผู้ช่วยหาเสียงใช่ไหมฮะ รวมไทยสร้างชาติ
นี่ไงแล้วบอกด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณพิธารอดจากหุ้นสื่อผมก็ยินดี
แต่ถ้าเกิดว่าผลออกมาแล้วมีความผิดเนี่ยทุกคนก็ต้องยอมรับผลจากการพิจารณาของกกตด้วย
ทีนี้ก็เลยถามไงบอกว่าอะสมมติสมมติ
ถ้าเกิดว่าคุณพิธามีความผิดจะลงถนนไหม
ซึ่งตัวคุณไบร์ทชินวัฒน์เองบอกว่าโอ้โหสำหรับผมเหรอ
ผมพอแล้วกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
คือถ้าเกิดว่าผมลง ถนนอีก หรือว่ามีการลง ถนนอีกเนี่ยผมว่าประเทศ ชาติ เป็นยังไง เอาลองฟังเขาแล้วกันค่ะ นะครับส่วน ผล นะครับการที่ มีคน ยื่นร้องให้มีการ จุดมุ่งหมายของเรานั้นนะครับเราอยากจะให้กกตเนี่ยทำงานอย่างรวดเร็วผมก็อยากจะให้ทุกฝ่าย นะครับ
ก็ยอมรับความเป็นจริงนะครับถ้า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันยืนอยู่บนหลักความเป็นจริงถ้าผิดก็ต้องว่าไปตามผิดเราก็ต้องยอมรับนะครับในถ้าถูกนะครับก็ก็ยินดีด้วยจะลงถนนหรือไม่ลงถนนมันก็ขึ้นอยู่กับ
ประชาชนคนไทยว่าท่านมีความคิดเห็นยังไง
อย่างอย่างส่วนผมเนี่ยผมก็ยืนยันมาแล้วว่า
พอแล้วกับความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
นี่ค่ะนอกจากนั้นนะคุณผู้ชม

อันนี้ก็เป็นนักร้องอีกหนึ่งคนใช่ไหมคะ
ที่เดินทางไปยื่นหนังสือถึงกรกต.
ให้ตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับนโยบาย
ถมทะเลสมุทรสาครของพักเพื่อไทย
แล้วก็ให้คุณอิ๊งแพทองทานชินวัฒน
ในฐานะแคนดิเดตนายกมาชี้แจงหน่อย
ว่านโยบายนี้ถามหรือยัง
ถามมีการทำประชามติจากคนในพื้นที่แล้วหรือยัง
เพราะว่าเป็นการ สร้างความ เดือดร้อน เสีย หาย กว่าเจ็ด ร้อยสามสิบ เหรียญ

อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ เกิดขึ้น ที่กกต.ว่า ด้วย
ช่วงเช้าวันนี้ด้วยนะคะครับ ไม่